คดีตุ๋นเงินนะคะเป็นตำรวจบุรีรำค่ะที่ไปรวบสาวแสบได้
อ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสนิทของภรรยาคุณเนวินชิดชอบ
แล้วก็ไปหลอกให้ร่วมทำธุรกิจกันนะคะหลอกตุ๋นเงินหนุ่มใหญ่ไปครึ่งล้านบาทเลยค่ะ
ผู้ต้องหาผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวพัชราอาตนาจันทร์หรือว่าอุ้ย
อายุยี่สิบหกปีเองนะคะเป็นชาวอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ส่วนผู้เสียหายก็คือนายสมหมายค่ะได้มาแจ้งความว่าถูกนางสาวพัชราคนนี้
ช่อกงเงินไปกว่าห้าแสนบาท จากการสอบสวนทราบว่านางสาวพัชรา
แอบอ้างตัวเองค่ะว่าเป็นเลขาคนสนิทของนางกรุณาชิดชอบ
นายกอบจบุรีรำภรรยาของนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
คือไปแอบอ้างว่าเป็นเลขาคนสนิทจะได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง
จากนั้นก็ใช้กลอุบายหลอกล่อยืมเงินในสมหมายผู้เสียหาย
บอกว่าจะเอาไปร่วมลงทุนทำธุรกิจรับเหมา
ทำถนนที่รับงานต่อมาจากนางกรุณาบ้าง
ทำธุรกิจร้านอาหารในต่างประเทศที่นางกรุณาทำอยู่บ้าง

เหยื่อก็ตายใจแล้วก็หลงเชื่อให้เงินไปหลายต่อหลายครั้งค่ะ
มีทั้งที่เป็นเงินสดแล้วก็โอนเข้าบัญชีรวมแล้วกว่าห้าแสนบาท
ทั้งนี้ผู้ต้องหายังกล่าวหาด้วยนะคะว่านางกรุณาเนี่ยทำธุรกิจสีเทา
ส่งเด็กสาวไปขายบริการในร้านอาหารที่ต่างประเทศด้วย
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นความจริงตามที่กล่าวอ้าง
สอบสวนนางสาวพัชราก็ให้การบอกว่าก็ไม่รู้จักอะไรกับนางกรุณาเลย
ไม่ได้สนิทไม่รู้จักไม่ได้เป็นเลขาอะไรด้วย
แค่แอบอ้างเพื่อให้คนที่ตัวเองไปหลอกลวงหลงเชื่อ
แล้วก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะถึงสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
ซึ่งนางกรุณาชิดชอบนายกอบจบุรีรัมย์
ก็มอบอำนาจให้นางอมรรัตน์นพพลกรังเข้าแจ้งความให้เอาผิดกับ
นางสาวพัชราตามกฎหมายถึงที่สุดค่ะ
หมินประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะนางกรุณาก็ไม่เคยรู้จักกับนางสาวพัชราตามที่กล่าวอ้าง
แล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาอย่างที่ถูกกล่าวหาด้วย พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาฉ้อโกงทรัพย์
หมิ่นประมาทแล้วก็ควบคุมตัวนางสาวพัชราไว้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งถ้าใครถูกหลอกในลักษณะแบบนี้อีกนะคะก็สามารถเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมได้เลย